รื่องนี้ไม่รู้ว่าจะกระทบกับมื้อเช้าของใครหลายๆคนหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณทองภูลศรีมาลาอายุยี่สิบเก้าปีครับ
คุณทองภูลเนี่ยบอกซื้อหมูปิ้งมาสองไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
แถวร้านที่ย่านถนนปู่เจ้าสมิงพรายตำบลสำโรงกลาง

ไม้สองรู้สึกเหมือนเคี้ยวโดนกระดูกครับ

ปรากฏเป็นวัตถุคล้ายใบมีดคัตเตอร์
ไม่ใช่ชิ้นเดียวนะหลายชิ้นพี่ปุ้ย
หลายชิ้นปะปนอยู่ในหมูปิ้งฮะ
เขาซื้อมาเช้าเมื่อวานนี้เจ็ดสิงหา

เออนี่โอ้โหแล้วเหมือนจะมีสนิมด้วยป่ะ

ร้านเนี่ยแสดงความรับผิดชอบด้วยยังไงรู้ไหมฮะ

แต่ตัวคุณทองภูลเองไม่เอาครับไม่ได้รับมา
แต่ทางร้านเขาก็ชี้แจงนะเราก็นำเสนอมุมของร้านด้วย
ร้านบอกว่าไอ้หมูปิ้งที่ขายเขารับมาอีกทีนึง
รับมาอีกทีแล้วเอามาย่างขายต่อครับ
ทางร้านก็เลยขอไอ้เศษวัตถุเหมือนใบมีดเนี่ยนะ

จะส่งให้ต้นทางที่รับหมูปิ้งมา
เอาไปตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันมายังไง
เออ ต้องระวังจริงนะใครจะไปรู้เนาะ เนี่ยเหมือนมากเลยอะ
ถ้าเกิดกินเข้าไปอะคะถ้ากลืนเหรอคะ?